เหตุการณ์นี้ที่อุดรธานีมีผู้ชายคนหนึ่งเขาเมามา
แล้วบุกไปหาผู้หญิงคนที่เขารู้จักที่ห้องเช่า
เคาะประตูอยากจะมีอะไรด้วยกับผู้หญิงคนนี้
เมาแล้วคงจะมีอารมณ์หรือเปล่า

เอื้อมมือไปผ่านบันเกร็ดไปคว้าหัวผู้หญิง
แล้วจับกระแทกกับห้องฝาผนังนะฮะ
พลเมืองดีห้องใกล้กันออกมาช่วยห้าม
บอกพี่อย่าทำรุนแรงอย่าเสียงดังเลย
ผู้ชายคนนี้เอามีดไล่ฟันพลเมืองดี
แล้วคนนั้นเขาวิ่งหนีไปซ่อนในป่า
คว้าไม้เบสบอลกลับไปสู้แล้วทุบคนก่อเหตุ
จนหน้าเละนอนตายตรงนี้หน้าห้องเช่าครับ ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงตีสองตำรวจสพเมืองอุดรธานี
รับแจ้งว่ามีคนถูกฆ่าตายที่หน้าห้องเช่า
ในพื้นที่เขตเทศบาลนครอุดรธานีนะครับ
เป็นห้องเช่าชั้นเดียวมีสิบห้อง
หน้าห้องหมายเลขสองพบศพนายธนากรอายุสี่สิบสองปี

สภาพใบหน้านี่คือเละเลยถูกทุบ

ใกล้กับศพเจอมีดขอและไม้เบสบอลวางอยู่
นอกจากนี้นายทวีปหรือว่าในเบิร์ตอายุ ยี่สิบ ปี
คนที่ก่อเหตุเขาไม่ได้หนีไปไหน
เขารอมอบตัวและนี่คืออาวุธที่เขาใช้ทุบหน้าผู้ตาย
นี่มีดขอนะฮะที่เจอใกล้กันกับศพ
นายทวีปคนก่อเหตุให้การบอกว่าเขาเช่าห้องอยู่
อยู่ห้องหมายเลขแปดได้ยินเสียงผู้ตายเอะอะเสียงดังโวยวาย
อยู่หน้าห้องเช่าหมายเลขสองซึ่งห้องนั้นคนที่เช่าเป็นผู้หญิง
ชื่อว่าคุณถาวรเป็นสาวชาวสปลาว
ตัวของนายทวีปเขารู้สึกว่าเฮ้ยรำคาญจังเลยเสียงดังอะ
โวยวายเนี่ยมันมืดค่ำดึกดื่นแล้วแล้วเดี๋ยวเขาต้องตื่นไปทำงานแต่เช้า
ก็เลยไปห้ามพอไปห้ามโดนผู้ตายก็คือนายธนากรเอามีดไล่ฟัน
เขาเลยหนีไปซ่อนในป่าครับ ในจังหวะนั้นใจโกรธและโมโหมาก
เขาบอกใจของเขานี่คือมันสั่นมันโกรธมาก ไปหยิบไม้เบสบอลที่ห้อง
แล้วเอาไปสู้ป้องกันตัวทุบผู้ตายจนเขาสิ้นใจตายอยู่หน้าห้องเช่า
นี่นะฮะตำรวจก็เลยคุมตัวเอาไว้และแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าคนตาย
โดยเจตนา ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ในที่เกิดเหตุครับ
บริเวณลูกกรง บริเวณจุดที่ผู้ตายเนี่ย เขาเอื้อมมือเข้าไป
ไปจับหัวผู้หญิงคนที่เขารู้จักแล้วเอามากระแทก
มีคราบเลือดติดอยู่แถวนั้นด้วย
สาวชาวสปปลาวคือคุณถาวรเนี่ยนะฮะเธอก็บาดเจ็บนะ
เราได้เจอเธอด้วยครับเธออายุห้าสิบปี
เล่าให้ฟังบอกว่าผู้ตายเนี่ยเป็นลูกชายของเพื่อนรุ่นพี่
นายธนากรผู้ตายเคยมีเมียมาแล้วสองคน
แล้วก็เลิกกับเมียเห็นว่าเมียทนไม่ไหวหรอกโดนซ้อม
ปีที่แล้วเธอเองทำงานที่ฟาร์มหมูแห่งหนึ่ง
ที่อำเภอกุมภาวะปี ผู้ตายเนี่ยขู่บังคับ
ขอร่วมหลับนอนหลายครั้งโดยที่เธอไม่เต็มใจ
พอต้นเดือนสิงหาเธอก็เลยย้ายงานครับ
ย้ายมาอยู่ร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างในตัวเมืองอุ
ดรจากที่เคยทำที่อำเภอกุมภาวะปีขยับเข้ามาทำงานในตัวเมืองครับ
และย้ายมาเช่าห้องที่นี่ หนีผู้ตายด้วย เพราะเธอเองก็มีครอบครัวแล้วครับ
มีคนรักของเธอแล้วมีสามีอยู่แล้วนะฮะก่อนเกิดเหตุเธอบอกอยู่ห้องคนเดียว
แล้วคนตายเนี่ยคือนายธนากรภาพที่เห็นด้านซ้าย เขาเมามาถือมีดมาด้วยมาหาเธอที่ห้อง
เคาะประตูเรียกจะขอหลับนอนกับเธออยากมีอะไรด้วยเธอไม่ยอมเธอไม่เปิดประตูให้ครับ
แต่จังหวะนั้นที่กำลังดันประตูอยู่เนี่ยผู้ตายล้วงมือเข้ามาทางหน้าต่างเป็นบานเกร็ด
แล้วคว้าจับเข้าที่หัวเธอกระแทกหัวเธอใส่หน้าต่างเลยเห็นคราบเลือดติดอยู่ด้วยไงฮะ
เธอก็ร้องขอความช่วยเหลือจากเพื่อนข้างห้องนั่นแหละ
นายทวีปซึ่งเขาพักอยู่ห้องใกล้ๆกันออกมาช่วยแล้วก็เกิดเรื่องราวบานปลายลองฟังเธอเล่าฮะ
แหละบอกมันน่ะนะ เมื่อสาติแต่ก็บ่ยอมเมื่อ แม่นมาส่วนเมาส่วนแล้วจังค่อยมาคุยกัน อันนี้บ่รู้เด้ข่อยอยู่ทางในข่อยบ่ออกไป เออ บัดนี้จังใดจังไม่เห็นเขาถึก
ทุบหัวบาดนี้ในเบิร์ดบอกติ ที่ข่อยก็ออกมาแล้วข่อยก็ไปเล่นไปถึงย่ายข่อยอีก ตรวจสอบที่เกิดเหตุครับนี่ฮะพวกบานเกล็ดที่เป็นกระจกแตกเป็นชิ้นๆร่วงอยู่แบบนี้ครับ
ตำรวจก็เก็บรวบรวมข้อมูลหลักฐานนะครับล่าสุดครับได้คุยกับแม่ของผู้ตายคุณแม่ดาหวันอายุหกสิบสาม
เล่าให้ฟังว่าแม่มีลูกสี่คน คนตายคือนายธนากรเนี่ยเป็นลูกคนโต ห้า ปีที่แล้ว
แม่เองก็ได้รู้จักกับถาวรเขาก็คือสาวชาวสปปลาวเพราะว่าข้ามฝั่งมายังไทยมาขายบุหรี่
แล้วก็มาพักอาศัยอยู่ด้วยก็รู้จักคุ้นเคยกันนั่นแหละ ในระยะหลังๆเนี่ย ตัวของแม่มาอยู่กรุงเทพ
แล้วแม่ก็ไม่รู้มาก่อนว่าธนากรลูกแม่เนี่ยคบหาดูใจกับถาวร ข้องใจมาก
ทำไมลูกชายถึงถูกคนที่ไม่รู้จักมักจี่ฆ่าตายอย่างโหดเยี่ยม ไม่ได้รู้จักกันมาก่อน
คือถ้าหากว่าจะป้องกันตัวทำไมต้องทุบต้องตีขนาดนั้นจนหน้าลูกแม่เละไปหมด
แล้วแม่ก็ยังสงสัยด้วยว่าฝั่งถาวรเนี่ยฝ่ายหญิงเนี่ยมีอะไรเบื้องลึกเบื้องหลังหรือเปล่า
แม่เล่าให้ฟังเพิ่มเติมแบบนี้ครับคุณผู้ชมก่อนเกิดเหตุไม่รู้ว่าจะเรียกว่าเป็นลางสังหรณ์ได้ไหม
แม่นอนตกเตียงถึงสองครั้งนะ แล้วแม่ก็เจ็บปวดมากแขนฝั่งที่ตกร่วงลงมาจากเตียงเนี่ย ปวดไม่หาย เหรอคะ
แต่พอเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับลูกแม่ปั๊บเนี่ยแม่บอกว่าไอ้ที่ปวดหาไอ้ที่ปวดที่เจ็บเนี่ยมันหายไปเลยแล้วก็มาเจ็บตรงใจแทน
เพราะว่าศูนย์เสียลูกชายไปฟังคุณแม่ฮะ
แม่มีลางสังหรณ์อิหยังบ่ โอ้ยข่อยปวดแขนข่อยนอนบ่ได้ข่อยตกเตียงสองเที่ยข่อยงอกหัวงอกจนอันนี้เตียงก็บ่สูงดอกตกเตียงสองเที่ยก็บ่เคยตกเตียงจักเที่ย
ไม่เคยตกเตียงเลยแต่ว่ามาตกเตียงสองครั้งแล้วปวดแขนไปหมดแล้วมารู้อีกทีเกิดเหตุร้ายกับลูกชายครับ
ครอบครัวและญาติก็เดินทางไปรับศพนายธนากรที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนานะครับ

ที่บอกว่าถูกแจ้งข้อหาฆ่าคนตายนะครับ
ครอบครัวและญาติของผู้ก่อเหตุ

ระบุว่าเป็นอาการดาวนซินโดรม
จากพันธุกรรมแล้วต้องกินยารักษา

เนื่องจากให้เหตุผลแบบนี้ครับนาย
เขาจะเป็นคนที่หงุดหงิดง่าย
และทนเสียงดังไม่ได้ครับ

เขาป่วยนะเป็นดาวนซินโรม

ทั้งหมดทั้งมวลก็คงต้องไปว่ากันต่อในชั้น
ว่าเรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไร แสดงความเสียใจด้วยนะครับ การใช้ความรุนแรงกับทุกเหตุการณ์ไม่สามารถเป็นทางออกของการแก้ปัญหานะครับ และประโยค
ของคุณคิงนะคะก็จะนำมาใช้กับเหตุการณ์นี้ได้เช่นเดียวกัน